เรื่องของโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาของกรุงเทพมหานคร
เรื่องนี้นะคะมีคนออกมาแสดงความคิดเห็น
ก็คืออดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
โดยบอกว่าทางเรียบริมแม่น้ำอาจจะส่งผลกระทบ
ต่อการระบายน้ำลงสู่ทะเลและภูมิทัศน์ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
นายพิจิตร รัตนกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช
และอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เปิดเผยถึงโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
โดยเฉพาะโครงการสร้างเส้นทางจักรยานตลอด
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาระยะแรกของโครงการ

จนถึงบริเวณสะพานสมเด็จพระปิ่น
ระยะทางรวมสองฝั่งนะคะสิบสี่กิโลเมตรค่ะ
รูปแบบการก่อสร้างจะมีการลงเสาเข็มไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
ขนาดความกว้างฝั่งละ ห้าถึงเจ็ด เมตร
ซึ่งนายพิจิตรได้มีข้อเสนอแนะว่า
คำนึงถึงปัจจัยหลักสองประการ
ก็คือต่อหม้อของถนนที่สร้างเรียบแม่น้ำ
อาจจะเป็นการขวางทางน้ำในการระบายลงสู่ทะเล
ขยะจะลอยไปขังอยู่ใต้ถนน

และควรคำนึงถึงเรื่องของภูมิทัศน์นะคะ
รวมไปถึงวิถีชีวิตของคนริมน้ำด้วยค่ะ
ส่วนที่เรียกว่าเป็นตะกอนที่อยู่ริมตอม่ออยู่ที่โคนตอม่อเนี่ย
มันก็จะหนาขึ้นหนาขึ้นทุกๆวัน
จะทำให้การระบายน้ำมีปัญหา
เพราะแทนที่น้ำจะไหลอย่างอิสระไป
นี่นะครับก็ไปเจอกับไอ้ เหมือนกับเป็น กองปลวก อยู่กลางแม่น้ำ ริมแม่น้ำเป็นช่วงๆช่วงๆไป ตรงนี้ครับจะทำให้การระบายน้ำ
จากทางเหนือลงมาออกสู่ปากแม่น้ำเจ้าพระยา

เราคงจะต้องสงวน ภาพลักษณ์ของวิถีชีวิต

อดีตผู้ว่ากอทมชี้แนะด้วยนะคะว่า
ไม่ควรทำถนนตลอดแนวริมแม่น้ำ
หากบริเวณใดที่เป็นสถานที่สำคัญ
ควรทำทางจักรยานลัดเลาะเข้าไปตามสถานที่นั้น
เพื่อจะได้ไม่บดบังทัศนียภาพ
ซึ่งนักท่องเที่ยวจะยังได้ชมวิถีของชุมชนด้วยนะคะ
สำหรับโครงการนี้คาดว่าจะต้องใช้งบประมาณ
ในการก่อสร้างกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทค่ะ

เพื่อจัดพื้นที่ให้บูรณาการกิจกรรม
การส่งเสริมสุขภาพของประชาชน
ส่งเสริมการใช้จักรยานในการสัญจร
พักผ่อนหย่อนใจและนันทนาการการกีฬารวมทั้งการท่องเที่ยวด้วยค่ะ ก่อนที่จะตั้งเป้าเป็นแลน